คุณผู้ชมค่ะได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วนะจ๊ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันหน่อยจ้าวันนี้มีราคาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ
หมูเนื้อแดงนะคะคงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่อยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนเนื้อแดงวัว
นะคะปรับขึ้นมาสิบบาทนะคะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ
มากันที่ราคาของเห็ดกันหน่อยเช็คราคากันนะคะ
เห็ดฟางนะคะหนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
นางฟ้า สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็เห็ดเข็มทองอยู่ที่สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
เอาล่ะสัปดาห์นี้มีราคาของเนื้อวัวปรับขึ้นมานิดหน่อย